ไปดูโอ้โหชอบวิ่งเทรลไหมฮะ

วิ่งไปตามสภาพภูมิประเทศ
ที่เขาจัดอาจจะป่าบ้าง

สองร้อยเมตรลึกลงไปคุณผู้ชมไปดูดิ
เนี่ยฮะ โอ้โหตกลงมาถูลู่ถูกลางถูกลิ้งน่าจะตีลังกาลงมาล่ะ โอ้โหพี่ โอ้
นี่เป็นภาพที่กู้ภัยลงไปช่วยเหลือคุณสุเมษตระกูลฮีรันอายุสามสิบปี
วิศวกรของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่เข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราทอน
รายการเขายายดาเทรลนะครับซึ่งเป็นการวิ่งในรูปแบบผจญภัย
ไปตามธรรมชาติตรงนั้นเป็นยังไงพื้นที่ยังไงวิ่งมันเป็นอย่างนั้นเลย
นักวิ่งผู้ชายผู้หญิงร่วมแข่งขันกว่าสองร้อยคนครับระยะทางสิบแปดกิโลเมตร
ขณะที่กลุ่มนักวิ่งคือกำลังวิ่งขึ้นบนยอดเขายายดานะ
ใกล้กับกิโลเมตรที่สิบแปดที่เขานับเอาไว้ ครับ
นายสุเมฆพี่เขาหน้ามืดฮะเป็นลมครับ
ล้มลงกับพื้นถนนพลัดตกลงไปที่หน้าผาสูงชันสองร้อยเมตรครับ
กู้ภัยเนี่ยลงธรรมดาไม่ได้ครับเพราะเป็นหน้าผา
ต้องเอาเชือกโรยตัวไปโรยตัวลงไปไปเจอพี่สุเมฆนอนหมดสติอยู่

แล้วก็เอาตัวพี่เขาใส่เปรย์แล้วค่อยดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาค่อยดึงขึ้นมาช้า
โอ้โหความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
มันชันจริงแล้วเต็มไปด้วยต้นไม้ใช้เวลาเกือบห้าชั่วโมง
ภารกิจนี้ถึงนำตัวพี่สุเมฆขึ้นจากหน้าผา
แล้วนำส่งโรงพยาบาลได้ครับนายกริติพงศ์ชวานดิตฮะ
ท่านผู้จัดการการแข่งขันรายการนี้ระบุว่า ก่อนการแข่งขันมีการแจ้งผู้เข้าแข่งขันให้ทราบแล้ว
เส้นทางนี้คุณนักวิ่งนะจุดไหนเสี่ยงจุดไหนอันตรายนะ
เพราะว่ามันเป็นเนินเขาสูงชันนะแล้วก็มันเป็นพื้นผิวเส้นทางเนี่ย
ฝนตกตกเนี่ยมันอาจจะลื่นนะนะครับก็คณะผู้จัดพอทราบเรื่องทราบข่าวก็รีบเข้าไปช่วยทันที
ตอนนี้พี่สุเมธปลอดภัยแล้วครับ นักวิ่งก็ดูจากเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย โอ้ย
ครับต้องระมัดระวังด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพ ใช่ค่ะ